ที่เรื่องของหมาเรื่องของสุนัขกันนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะใช้ไม้กระหน่ำตีไปที่สุนัขตัวนี้

จากนั้นเอาร่างของสุนัขตัวนี้
ยกขึ้นมาทุ่มลงกับต่อไม้
ก็ยังไม่พอนะครับยังจะทุ่มมันไปแบบนั้น
และท้ายที่สุดก็เอาซากสุนัขตัวนี้ไปทิ้งขยะ
เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เพราะมีผู้ร้องเรียนคุณดูสิโหดร้ายมากคลิปนี้
ใช่แล้วสิ่งที่สะเทือนใจคือประโยคที่เขาพูดว่า

บันทึกภาพวินาทีที่ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ใช้ไม้ตีไปที่หัวของสุนัขเต็มแรงหลายต่อหลายครั้ง

ฟาดแล้วก็ทุ่มไปกับต่อไม้อย่างแรงอีกหลายครั้ง
ก่อนที่จะลากร่างของสุนัขออกนอกประตูบ้าน
เป็นการแชร์คลิปเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนี้
กำลังกระทำความรุนแรงกับสุนัข
พร้อมระบุข้อความไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าหมาเราตายเพราะเด็กเล่นไม่รู้เรื่อง
คือลูกของพ่อเลี้ยงไปแห่หมาเรา
หมาเราคงจะรำคาญก็เลยงับน้อง
มีแผลถลอกมีแผลถลอกเล็กน้อยนิดนะครับ
แม่เราก็เลยวิ่งมาดูน้อง
แต่พ่อเลี้ยงกลับคว้าไม้แล้ววิ่งไปตีหมาของเรา
หมาเราตายไม่พอจับหมาเราฟาดเข้ากับต่อไม้อีก
หมาตัวนี้พ่อเลี้ยงแม่และเรา
เป็นคนเลี้ยงมาเองกับมือแต่กลับฆ่าหมาตัวนี้ได้ลงคอ
ประโยคนึงที่ออกมาจากปากพ่อเลี้ยงก็คือ
เลี้ยงมันมากูก็ฆ่ามันได้
ตอนนี้พ่อเลี้ยงกับน้องหนีไปไหนไม่รู้นะฮะ
นี่เป็นข้อความที่ถูกโพสต์ออกมา
พร้อมกับคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียล

แสดงความคิดเห็นก็เกือบหมื่นนะฮะ
ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิ
เช่นจิตใจโหดเยี่ยมเกินคน

มันไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับเหตุการณ์นี้และเกินไปไหม
มันก็มีชีวิตจิตใจมันมีหัวใจนะ
ส่วนจิตใจคุณทำด้วยอะไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่บ้านที่ตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

แล้วก็รายงานออกมาถึงช่วงเหตุการณ์นั้น
บอกว่าตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
ลูกของพ่อเลี้ยงนะครับวัยห้าขวบเป็นเด็กผู้ชายนะ

สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธ์ปอมปอมผสมบางแก้วอายุสองปี

เจ้าสุนัขตัวนี้ก็ถูกเด็กชายวัยห้าขวบแห่

แต่ว่านิสัยเจ้าซูชิเนี่ยมันไม่ชอบให้คนไปยุ่งไปจุกจิกจู้จี้อยู่แล้วไงคะ
ขณะนั้นตัวพ่อนั่งเล่นมือถืออยู่
แล้วก็เห็นเจ้าซูชิกัดเด็กชายไปเล็กน้อย

พ่อเด็กได้เข้าทำร้ายหมาตามคลิปจนตายทันทีเลย
ซูชิถูกกระทำรุนแรงแบบที่เห็นนี้
ก่อนที่พ่อเลี้ยงจะนำสุนัขไปทิ้ง
นำตัวเด็กชายไปหาหมอแล้วทั้งคู่ก็หายตัวไปเลยนะครับ
จากนั้นที่บ้านก็ต้องนำสุนัขที่ถูกทิ้งในถังขยะ
เหมือนเป็นชีวิตที่ไร้ค่าเอาไปฝัง
แล้วก็มีการส่งคลิปนี้ให้กับลูกสาวของบ้าน
ซึ่งก็เป็นเจ้าของสุนัขเอามาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงไว้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับตัวผู้ชาย
ก็คือนายวันเฉลิมรุ่งเรืองอายุ สามสิบเอ็ด ปีต่อไปนะครับ
ก็คือแจ้งความไว้ที่สพห้วยใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนโพสต์เธอก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าสุนัขมันทำแบบนี้ทำไมไม่ตีสั่งสอน

เช่นเดียวกันกำลังประสานตำรวจท้องที่แล้วก็กองสวัสดิภาพสัตว
พร้อมเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ในการลงพื้นที่
ตรวจสอบดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ